คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนค่ะที่สื่อยังคงให้ความสนใจกันอยู่เลย
โดยก็ไปร่วมงานเนี่ยเป็นวันที่สองแล้วเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณปอนั่นเองนะคะ
คือเขาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
หลังจากที่ตอนนี้รู้แล้วค่ะว่าจะมีการชันสูตรศพของคุณแตงโมใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่คุณปอเนี่ยยังคงยืนยันค่ะว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมลองมาดูเรื่องนี้กันนะคะเพราะว่าคุณปอเนี่ยมาบอกกับเรา
ทางไทยรัฐทีวีแบบนี้ก็คือประสานมาแล้วก็บอกว่า
หลังจากที่รู้ว่าทนายความของคุณแม่ไปยื่นหนังสือนะคะ
เพื่อจะทำการอายัดศพคุณตังโม ตัวเองส่วนตัวไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร
ยืนยันว่ารู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วก็ตามข้อได้จริงเนี่ยตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนแล้วก็พนักงานสอบสวนเอง
ก็มีการเรียกสอบปากคำไปแล้ว หกถึงเจ็ด รอบ
คือเรียกเขาเข้าไปให้การ หกถึงเจ็ด ครั้งแล้ว
ก็ให้การเหมือนเดิมทุกครั้ง
คุณปอบอกคำนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีเขาบอกว่า
ความจริงก็คือความจริง
ทุกอย่างให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
บอกต่อนะคะว่าถ้าเหตุการณ์นี้มันเป็นฆาตกรรม

ตำรวจคงจะแจ้งข้อหาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมกับตัวเองไปแล้ว
ส่วนเรื่องการเยียวยาคุณแม่ตังโมล่ะยังไง
คุณปอบอกแบบนี้ว่าเรื่องนี้รับผิดชอบแน่นอน
แต่ตอนนี้ขอให้จบงานพิธีศพของคุณตังโมไปก่อน
จริงก็มีการพูดคุยกับคุณแม่ตังโมทุกวัน
คุยกันอยู่ตลอดแต่ทุกเรื่องมันต้องมีขั้นตอน
แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดีค่ะคุณปอบอกแบบนี้ค่ะ